คณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้กำหนด ห้า ยุทธศาสตร์นะครับในการที่จะน้อมนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้ได้คนดีมาปกครองประเทศครับ
ตอนหนึ่งว่า การส่งเสริมคนดีให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองและควบคุมคนไม่ดี
ไม่ให้มีอำนาจไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้
ดังนั้นการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ของกรกต.
เน้นกลั่นกรองบุคคลก่อนเข้าสู่ตำแหน่งทางการเมือง
และควบคุมคนไม่ดีไม่ให้เข้าไปใช้อำนาจ
ในการบริหารและการตรากฎหมาย
จึงได้กำหนด ห้า ยุทธศาสตร์ คือ หนึ่ง ยุทธศาสตร์การสร้างเครือข่ายป้องกันการทุจริตเลือกตั้ง
ยุทธศาสตร์พัฒนาศักยภาพนักจัดการเลือกตั้งมืออาชีพ
ยุทธศาสตร์จัดตั้งหมู่บ้านปลอดการซื้อสิทธิ์ขายเสียง
โดยตั้งเป้าว่าก่อนการเลือกตั้งทั่วไปในปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ประเทศไทยจะมีหมู่บ้านปลอดการซื้อสิทธิ์ขายเสียงอย่างน้อยหนึ่งหมู่บ้านต่อหนึ่งอำเภอ
ยุทธศาสตร์การเพิ่มประสิทธิภาพการอำนวยความสะดวกประชาชน
โดยกำหนดให้มีการพัฒนาระบบเทคโนโลยีเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
และสนับสนุนการเลือกตั้งคุณภาพ
ยุทธศาสตร์การเพิ่มประสิทธิภาพ สืบสวนสอบสวน การวินิจฉัย และการดำเนินคดีในศาล
โดยตั้งเป้าให้กกตจังหวัดทุกจังหวัดจะต้องกำหนดให้แล้วเสร็จภายใน หกสิบ วัน
และมีตัวกำหนดผลลัพธ์อย่างชัดเจน